พาคุณผู้ชมไปทำบุญทอดกระถิ่นกันหน่อยต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
ดาราหลายคนขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางไปทั่วทุกสารทิศ
เขาสะสมแต้มบุญกันจ้าคุณผู้ชมจ๋า
มาเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยกับลูกทุ่งสาวพี่หลิวอาจารยา
ไปทำบุญจุลกฐินที่จังหวัดเจียงใหม่

โดยเงินจากการทอดจุลกฐินในครั้งนี้นะคุณผู้ชมนะ
เขาจะนำไปสร้างพระแม่จามเทวี
ปางโพธิสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพี่แจ

จามเทวี

ต้องบนเจ้าแม่จามเทวี
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่า
องค์เจ้าแม่จามเทวีเนี่ยเขาเป็นวีรสตรีปฐมกษัตริย์
ผู้ครองนครฮริพุนชัยของล้านนามาอย่างยาวนาน

คือในครั้งนี้เนี่ยพี่หลิวเนี่ยเขาได้รับโอกาสให้แต่งกายคล้ายกับเจ้าแม่จามเทวี
คือต้องบอกเลยนะพอแต่งออกมาแบบนี้ปุ๊บเฮ้ย

สมกับเป็นเจ้าเหนือแต๊เลยนะเจ้า

นั่งจักรยานสามล้อพร้อมร่วมขบวนแห่จุลกฐินไปเลยจ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูตัวรถนะตกแต่งด้วยดอกไม้นานาชนิดหลายสีสวยงามมากนะคะ
นี่ก็สู้ตายนะร้อนแค่ไหนก็สู้นะคะ
ซึ่งพี่หลิวเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโอ้โห

ที่ได้มีโอกาสแต่งกายเป็นพระแม่จามเทวี
แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ
จากนี้ก็ยังได้ร้องเพลงถวายเสียงนี่แหละเพลงที่พี่แจ๊คร้องไปเมื่อสักครู่
บ่นเจ้าแม่เอาอีกสักรอบพี่แจ๊ค
บนต้องบนเจ้าแม่ ต้องบนเจ้าแม่จามเทวี
อีกท่อนหนึ่งบนต้องบนเจ้าแม่ ต้องบนเจ้าแม่จามเทวี
นี่แหละเพลงนี้แหละ
เพลงนี้คือดังมากดังมากแล้วถ้านึกถึงเจ้าแม่จามเทวีต้องอูร้องเพลงนี้เลย
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยนะพี่หลิวอาจารยาเนี่ยเขาร้องเอง
และเป็นเพลงที่เอาไว้ขอพรจากเจ้าแม่จามเทวีคุณผู้ชม
ขอพรแล้วชีวิตมันจะปังแต่ถ้าพี่แจ๊คไปเต้นอย่างนี้ต่อหน้าเจ้าแม่จามเทวี
ไม่รู้ว่าจะได้พรหรือเปล่านะคะเซส

พี่หลิวอาจารยาผ่านไปไปต่อกันเลยดีกว่า
พาคุณผู้ชมไปกับนักร้องสาวชื่อดังพี่จิ้งหรีดขาว
อกไม้ทูบเทียนไปแก้บนตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยค่ะ

พร้อมจุดประทัดสองพันนัด
นำมาถวายเสด็จเตี๋ยกรมหลวงชุมพรที่ตำหนักกรมหลวงชุมพร
วัดปากคลองมะขามเท่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
หลังจากที่ขอพรท่านแล้วแล้วท่านก็ประทานพรให้สมดังใจ
ก็เลยเคลียร์คิวมาแก้บนสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
พี่หลิวเนี่ยพกประทัดไปเองนะ

เลิศอยู่นะ รู้นะคิดอะไรอยู่
คือกำลังรอเลขปลายประทัดอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
มาค่ะอย่ารอช้ามาดูกันเลยเลขอะไร
และเก้าหนึ่งพี่แจ๊คดู
อีกแล้ว ได้อยู่นะ
เอาล่ะและในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ทุกคน
รวยปังปังรวมไปถึงเราสามคนด้วยเธอจ้า
ขอเจ้าแม่นะคะตั้งแต่หลิวแล้วค่ะ

ต่อกันเลยนะคะกับงานกระถิ่นของคู่รัก
ที่แววมาว่าเขาอยากจะแต่งงานกันเร็วๆนี้แล้วว่า
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสองคนเนี่ยเขาเดินทางไปที่วัดหนองรีจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เพราะว่ามันสูงมากค่ะมูลค่ามันสูงมาก
สองแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
โอ้โหตัวเลขละเอียดมาก อนุโมทนาบุญแฟนคลับแน่เลยอะ

แฟนคลับเนี่ยเขาทำแบบนี้ตลอดเวลาณเดชน์ยายามีงานบุญเมื่อไหร่เต็มที่ตลอดนะคะ

มันทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ

เขาบอกว่าจะนำไปสมทบทุนการสร้างสะพานแขวน
ทดแทนของเดิมที่ชำรุดอะพี่

วัดเวิร์ดพระจะมาบินทบาทก็แบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมดูนะเมื่อกี้ภาพมุมสูงเห็นไหม
ฟนคลับเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
เหนียวแน่นหนึบเขารักของเขามากจริงค่ะ

เกินน้องยายาไปมากเลยนะคะ
พี่เอสุภาชัยเขาก็เดินทางไปร่วมบุญกับณเดชน์ยายาด้วย
ก็คือสวยรับกับการเป็นนางฟ้างานนางบุญมากเวอร์

ยังไงเราสามคนก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุ ขอบ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะ
ตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ